มีด่วนเข้ามาก็คือตอนนี้ทางรองโจ๊กนะคะกำลังแถลงสดนะคะอยู่ที่ทางสโมสรตำรวจ
เราจะไปฟังการแถลงพร้อมกันเลยค่ะ

นะครับนะค่าน้ำค่าไฟผมก็จ่ายเอง
แต่เบอร์ว่าไอ้ลูกน้องผมเนี่ยมันมันไปใช้เว็บโทษมันไปใช้บัญชีม้า

นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องแยกให้ได้ว่าเงินผมเนี่ยมันคือส่วนไหนนะ
แต่วันนี้ถ้าพูดถึงคนทำธุรกิจ
เงินเงินของผมเนี่ยมันมากกว่าเงินเว็บพนัน
ก็แสดงว่าผมเนี่ยเอาเงินมาทำงานมากกว่าเว็บพนัน
มากกว่าเงินเว็บพนันนี้เข้าใจนะฮะนะ
เพราะปกติเนี่ยไอ้เว็บพนันมันต้องเป็นร้อยล้าน
แต่นี่มันมีที่ไหนล่ะจ่ายแค่ล้ออะไรนะค่าโทรศัพท์พันเจ็ด
ค่าโทรศัพท์พันห้านะรักษาแม่สองล้านแปด
มันไม่มีหรอกรวมแล้วสามล้านกว่ามันก็เป็นเงินของผมนะครับ
แล้ววันนี้เอาลูกน้องผมไปสอบให้หมดนะ
ลูกน้องผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนให้ตังค์นะครับ
เพราะว่าถ้าผมไม่ให้เงินส่วนตัวไปทำงานเนี่ยนะครับ
ผมบอกนะเดือนเดือนเนี่ยผมจ่ายเงินส่วนตัวผมมากแล้วกันนะครับในการทำงานนะครับ
ใครอยู่ใกล้ผมก็จะรู้แล้วตกใจแล้วกัน
แต่ทีนี้ถามว่า ถ้าผมไม่ไม่ทำขนาดนี้ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผม นะครับ
แม้แต่ผบก็รู้ว่าผมใช้เงินมากขนาดไหนในการทำงานนะครับ
นะเอาคือคือ ใจลูกน้องทั้งหกคนตอนนี้พอประกันตัวแล้วได้พูดคุยไหมคะว่าเขาสบายใจไหมหรือกังวลเรื่องไหนเป็น คือ
ลูกน้องผมเนี่ยไม่ไม่มีใครที่ท้อถอยนะครับ
เพราะว่าเราก็ทำงานเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับนะ
วันนี้ก็เพียงแต่เราก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหาที่เขาตั้งนะครับ
นะว่าข้อเก่าหามันมีอะไรบ้างนะครับ
เราก็ไปชี้แจงให้ได้ว่าไอ้เงินตรงนี้คือเงินอะไรไอ้เงินตรงนี้คือเงินอะไร
ส่วนใครที่เล่นเว็บพนันถ้าไปเล่นเว็บพนันก็ต้องอะไรครับ

จำนวนเงินที่บิ๊กโจ๊กให้กับลูกน้องค่ะ
ใครเป็นหลักแล้วใครแล้วเขากระจายไปทางไหนบ้างส่วนไหนบ้าง
ก็ผมก็ให้ให้รองคริสซึ่งเป็นเลขาผมเนี่ยแหละนะครับ
ก็เขาอยู่กับผมมานานผมก็ให้เขาไปเขาก็ไปจ่าย

นะครับต่อเดือนก็ผมก็ต้องเป็นล้านนะครับ
ต่อเดือนมันเป็นล้านนะครับนะเพราะว่าเงินและการรับก็หกแสนแล้วนะครับ
แล้วผมจ่ายเกินไปอีกนะครับนะถามว่าเงินผมจ่ายหมดเอางี้ดีกว่า
มันไม่มีใครทำแบบผมแล้วแต่ถามว่าถ้าผมไม่ทำอย่างนี้แล้วลูกน้องผมจะออกไปทำงานยังไง
เวลาไปทำงานผมถามว่าอ้าวคดีแต่ละคดีเนี่ยไปกินนอนกันเนี่ยนะครับ
สื่อหลายเห็นก็สื่อหลายคนก็จะเห็นนะครับ
ผมตอบว่าคดีคดีแอมสายนายเนี่ยสื่อไปตั้งกล้องอยู่ตลอดเนี่ยนะ

เรามันถูกหล่อหลอมให้ ให้ คือก็เรียกว่าอะไรให้ให้อดทนต่อความเจ็บใจนะครับ
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากนะแล้วสุดท้ายคือเราไม่ได้มักมากในลาภผลนะครับ
ท่านได้คุยกับรองทิพย์หรือยังครับประเด็นเรื่อง ยังไม่ได้คุยเขาเขายัง
ไม่ออกมาเดี๋ยวรอเขาออกมา เรื่องเส้นทางทางการเงินนะครับขอพาดพิงถึงผู้กำกับหนึ่งนะครับที่เปิดบัญชีม้าเสร็จแล้วก็ ไปถึงว่าโอนเงินไปยังบัญชีของแม่ของท่านรอง นี่ไง
แต่ส่วนใครจะไปทำเว็บไปอะไรต่างเนี่ย
แล้วเอาเงินไปพันเนี่ยก็ต้องชี้แจงให้ได้นะครับ
แต่เอางี้หลักการผมชี้แจงได้ว่าเงินผมมายังไงนะครับ
นะผมเอาเงินจากที่ไหนมาทำงานนะครับ
เมื่อเมื่อผมชี้แจงที่มาเงินได้สรุปเมื่อผมชี้แจงที่มาเงินได้
เงินผมไม่ได้มาจากเว็บพนันนะแต่ว่าลูกน้องผมเนี่ย
พอผมให้ตังค์ไปลูกน้องผมไปเปิดบัญชีม้า
แล้วเอาไปพันในบัญชีม้า แล้วเอาไป พันกับเว็บพนัน
ก็เป็นเรื่องลูกน้องผมต้องตอบนะครับแต่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องถาม
นะแล้วเขาก็ไปช็อตแล้วไปเอาเงินจากเว็บพนัน
อันนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องตอบนะเพราะว่า
เมื่อไล่เงินทั้งหมดแล้ว ปริมาณเงิน
ที่มันไปให้น้องทำงานมันมากกว่า

จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นมาเนี่ยค่ะลองถึงช็อปมานานหรือยัง

นอกจากช็อตแล้วครับเขาเคยมีพฤติกรรมแบบหยิบยืม

ก็วันนี้ที่นั่งถามก็รู้เมื่อคืน

จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนนะครับอ่านะแล้วก็ เอ่อวันนี้ในเมื่อผมออกมารับแล้ว
ว่ามันเป็นเงินของผมแล้วเป็นเงินที่บริสุทธิ์
ก็ต้องมาสอบผมถูกไหมครับว่าคุณเนี่ยเอาเงินมายังไง
ถูกไหมครับผมนี่เอาเงินไปจากไหน
คือผมอย่างนี้คนที่ไม่มีเส้นเงินไปแตกกับมินนี่คนเอางี้
คนที่ไม่ใช้บัญชีม้าอันนี้เขามันชัดเจนถูกไหมครับ
ว่ามันเป็นเงินที่ผมให้เขาทำงานเราจะไปบอกเขาผิดไม่ได้ถูกไหมครับ
แต่เงินที่เขาเขาแต่เงินแต่เงินที่ที่มีบัญชีม้าไปแตกกับมินนี่
เช่นรองคริสรองหนึ่งอันนี้เขาต้องตอบถูกไหมครับ
อ่าทีนี้ถามก็ต่อ ผมเนี่ยถ้าไปดู ลองไปดูแล้วกัน
ผมเนี่ยใช้เงินทำงานเนี่ยเดือนหนึ่งล้านกว่า นะ
อ่าผมบอกเดือนละล้านกว่าแล้วกันนะเออ
ผมบอกว่าผมใช้เงินทำงานเดือนละล้านกว่านะอ่า
ที่ถามว่า ทำไมต้องใช้ล้านกว่า มันพอไหมล่ะ ถูกไหมครับ
ผมคดีแต่ละคดีเนี่ยก็สามสี่แสนแล้วถูกไหมเอาท่านก็เห็นอยู่
แล้วถามว่าสำนักงานชาติมีให้ผมแบบนี้หรือเปล่าเมื่อไม่มีผมก็ต้องต้องทำ
ถูกไหมครับต้องทำเพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะประชาชนเขาคาดหวัง
ว่างานนี้โจ๊กออกมันต้องทำได้ งานนี้โจ๊กออกมันต้องทำได้
แล้วผมก็ทำได้ทุกงาน ถูกไหมครับนะแต่ถามว่าไม่มีเงินแล้วจะไปทำยังไง
ถูกไหมครับผมถามสื่อที่ว่าถ้าท่านถ้าท่านไม่ไม่ไม่ไม่เอาเงินเนี่ย
เอาออกไปจับผู้หาวันนี้สตาร์ทรถไปเนี่ยง่ายไม่ต้องไปตั้งฐานเนี่ย
ท่านก็ต้องใช้ค่าน้ำมันรถแล้วค่ากินค่าอยู่ค่าโรงแรมแล้วนะครับนะ
แต่ว่าเอาเถอะคือไม่เป็นไรนะผมก็บอกว่าผมชี้แจงได้แล้วกันนะครับ
นะเอ่อว่าเงินของผมเนี่ยมันมาโดยถูกต้องนะครับทีนี้มันมีประเด็นที่มินนี่ค่ะ
เขาได้รับการประกันตัวแล้วหลายคนก็จับจ้องไปที่ว่าเป็นเพราะว่าสนิทกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือเปล่า
คือมินนี่เนี่ยเขาหนึ่งข้อแรกผมไม่รู้จักเขาแน่นอนนะแล้วผมก็ไม่เคยโทรศัพท์ไปติดต่อเขานะ
แล้วผมก็เจอเขาวันนั้นเนี่ยในงานยังไม่รู้เลยว่าเป็นมินนี่คือคนนี้นะครับ
ก็เจอครั้งเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนตรงว่า
ผมเนี่ยเป็นคนที่เปิดตัวคือใครมาก็เข้าพบง่ายหมดนะครับนะ
ก็เหมือนชาวบ้านเนี่ยที่มาตรงเนี้ยเพราะเราอะไรครับเพราะเราเป็นคนของประชาชนนะครับ
เหมือนกับคนจีนเนี่ยถ่ายรูปกับผมไปเนี่ยเยอะแยะไปหมดที่ผ่านมาก็โดนทั้งจีนดำจีนเทา
เพราะว่าเราเนี่ยให้คนเข้ามาหาง่ายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายว่า
รู้จักกันครั้งเดียวแล้วต้องไปทำเว็บกับเขานะครับ
อก นะให้ให้ก็พูดนะว่าให้มา

ซึ่งรู้กันรู้กันรู้ว่าถ้าเป็นบ้านรองพบตรงนั้นใช่ไหมครับ

เพราะว่าหมายอย่าลืมนะครับว่า

ถามว่ามันมันปกปิดยังไง

ต้องไปขอที่ไหนต้องไปขอที่สารอาญาทุจริตกลาง
ถ้าตำรวจถ้าเป็นถ้าเป็นข้าราชการนะครับ
ต้องไปขอที่สารอาญาทุจริตกลางนะ
ถ้ามีพลเรือนด้วยพลเรือนก็เป็นผู้สับสนนะครับ
เวลาจะไปขอที่สารยายุติกลางต้องใส่อะไรยศ
ก็รู้อยู่แล้วว่าสารอาญาทุจริตกลางเขาเข้มงวด
ก็เลยไปขอที่สารอาญากรุงเทพใต้ โดยไม่ใส่ยศ
โดยไม่อันนี้อันแรกนะฮะโดยไม่ใส่ยศ
ศาลก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นนายตำรวจนะครับ
พลเป็นรองผู้การผู้กำกับนะก็คือทำอย่างไม่โปร่งใสนะครับนะทำอย่าง
โปร่งใส อีกส่วนหนึ่งนะครับนะ อีกทางหนึ่ง
ก็แบ่งการขอหมายค้นผมมาที่ศาลอาญารัชดา

ก็ หมายจับก็ไปตรงนู้นหมายค้นก็มาตรงนี้ นะครับ
ก็คือ หลอกสารไอ้หมายจับก็ไปหลอกสารที่นู่น
หมายค้นก็มารอสารที่นี่นะครับ

แต่อย่าลืมว่ารักษณะเช่นนี้นะครับท่านต้องไปดูนะครับ
มันจะเข้าเรื่องการแบ่งงานกันทำหรือเปล่า นะ
เป็นเรื่องตัวการร่วมหรือเปล่า นะครับอย่าลืมนะครับ
วันนี้วันนี้ผมยื่นสารนะครับให้ไต่สวน มูลละเมิดแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะไปยื่นสารอาญากรุงเทพใต้ไต่สวนมูลละเมิด
กรณีที่ปกปิดซ่อนเล้นนะครับในการที่
มีพฤติการที่ ไม่สุจริตในการไปขอหมายจับ นะ
วันนี้ท่านเข้าพบผบแล้วใช่ไหมครับผมยังไม่ได้พบเลยครับ

เพราะจะได้มีสมาธิในการ ทำข้อมูลต่างนะครับ
ผมไม่ไปขอหมายจับเลยไม่มีผมไม่ได้ไปขอหมายจับใครนะครับ

นะครับก็มันเราคืออย่างนี้การจะไปขอหมายจับใครเนี่ยนะครับ

ทุกคดีที่ผมทำถ้าท่านไปย้อนดูผมใส่ยศหมด
นะเอางี้ผมใส่ยศหมดนะเราทำอย่างโปร่งใส

แล้วก็ต้องเรียนต่อว่า ทุกคดีที่ผมทำเนี่ยครับนะ
แน่นอนผมอาจจะถูกฟ้องกลับบ้างอะไรบ้างก็ต้องว่าไป
แต่ว่าเราใส่ยศหมดนะฮะแล้วเวลาใส่ยศเนี่ย
เวลาไปขอหมายที่ศาล ศาลก็จะมีออกหมายจับบ้าง
สั่งให้มาออกหมายเรียกบ้างนะครับมันก็คล่างไป
ตามดุลพินิจของศาลท่านนะครับแต่ไม่ได้หมายว่า
ไปปกปิดซ่อนเล้น โดยไม่ใส่ยศ
ส่วนบ้านเหมือนกันก็รู้แหละว่าเป็นบ้านของเฮียแตม
ซึ่งก็เป็นญาติผู้ใหญ่กันที่ผมเคารพนะครับ
เพราะเราโอ้โหมันความสัมพันธ์มันตั้งแต่ผมเป็นสาววัดนะครับ
คือถามว่า มันผูกพันกันมายาวนานนะครับนะ
แล้วก็กับเรื่องแล้วต้องอย่าลืมว่า
เขาเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บพนัน
เพราะฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มาจากเว็บพนัน

ผมเอาเงินเว็บพนันนำมาใช้การทำงานนะครับนะ

จะบอกว่าไม่รู้บ้านผมได้ยังไง

สารวัตรนนท์เนี่ยนะครับก็เป็น นายเวรผม
แล้วจะมาจับสวัสดินนท์

ในวันราชการเนี่ยเขาอยู่กับใคร
ก็คือก็คืออยู่บ้านผมก็อยู่กับผมนั่นแหละ

ที่จะไม่รู้อันนี้มันเป็นตะกะนะครับ
ผมใช้ว่ามันเป็นตะกะแล้วกันนะ
แต่ก็ไม่ว่าผมก็ต้องต้องคืออย่างนี้วันนี้

ของเกียรตินะครับนะของความเป็นธรรมนะครับ

ผมจะไปเอาความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านได้ยังไง

ครับผมนะฮะ ท่านรองคะนิดนึงค่ะเงินที่บอกว่าใช้จ่ายประมาณเดือนละล้านเนี่ยค่ะ ที่ท่านรองบอกสามารถชี้แจงได้มันมาจากส่วนไหนบ้างพอจะบอกได้ไหมคะ อ๋อผม

ผมมีก็เป็นเงินคือไม่ใช่เว็บพนันเอางี้ว่านะ
แต่ถ้าจะให้แจกแจงเนี่ยโอ้โหมันผมก็ต้องทำบัญชีไปบอกเขานะครับ
เพราะว่า เงินทุกส่วนเนี่ยผมรายงานปปชหมด

นะเพราะฉะนั้นผมก็แจกแจงได้ได้หมดนะครับ

เพราะเฉพาะเฉพาะเฉพาะมรดกจากพ่อตาเนี่ยมันก็

อันนี้ยังไม่ได้แบ่งนะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมไม่มีลูกนะครับ
มันก็ทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นความบ้าของผมอย่างหนึ่งในการทำงาน
เกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมไหมครับในการสู้ครั้งนี้
คืออย่างนี้ ผมมั่นใจว่าทุกที่เขาให้ความเป็นธรรมนะครับนะ
ไม่มีอะไรที่ไม่รับความเป็นธรรมหรอกนะครับนะ
แล้วก็เราก็ทำแบบนี้ทำง่ายตรงนะครับนะ
ก็ชี้แจงไปให้ชัดเจนนะครับ
เหมือนที่ผมตอบสื่อมวลชนเนี่ยนะครับผมก็ตอบชัดเจนนะครับ
ผมก็ไม่อยากไปบอกว่าผมใช้เงินทำงานเท่าไหร่
แต่ว่ามันถึงนาทีนี้มันต้องพูดนะครับนะ
แล้วผมถามคำเดียวว่า ผมไม่ทำแบบนี้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผมมีไหม
มันก็ไม่มีถูกไหมครับก็เหมือนตำรวจทุกวันนี้

นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการแถลงของรองโจ๊กในวันนี้
ที่สโมสรตำรวจยังไม่จบนะคะยังมีต่อ
แต่ว่าถ้าฟังตั้งแต่ตอนแรกก็จะพบว่า
ก็เป็นการพูดตอกย้ำนะคะในเรื่องที่เคยอธิบายมาแล้วก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นทางการเงินการออกมาร้องความเป็นธรรมนะคะ
กรณีถูกบุคคลบ้านว่าเป็นหมายค้นที่ไม่ปกตินะคะ
แล้วก็ยังคงต้องอธิบายแบบนี้ต่อไปนะคะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะของการแถลงสดนะคะ
ของรองโจ๊กในวันนี้จะเห็นว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยโอ้โหไปกันเพียบเลย
เป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจมากจริง

คือประเด็นมันเยอะมากแต่ทีนี้